ต่อเลยอีกหนึ่งกรณีที่เป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำนะคะ
กรณีหลวงปู่พุทธเทพสุริยจักรวาลค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็แสดงอิทธิฤทธิปฏิหารต่าง
เรื่องของการรักษามะเร็งต่างจนกระทั่งชาวบ้านเลื่อมสายศรัทธา
แต่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวบอกว่าก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านเอง

ล่าสุดค่ะประหลัดอำเภอประคำของบุรีรำนะคะ

ว่าสำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงที่บุรีรำเนี่ย

ปลูกขึ้นสร้างขึ้นเนี่ยลุกล้ำพื้นที่ป่าหรือเปล่านะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะประหลัดอำเภอประคำก็คือคุณวรแสนประสงค์
ก็ไปพร้อมกับคณะไปตรวจสอบภายในสำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิง
ของนายพุทธหรือหลวงปู่พุทธเทพสุริยจักรวาล
โดยไปพบกับนายพุทธะด้วยนะ
แล้วนายพุทธะแทนตัวเองว่าท่าน เรียกตัวเองว่าท่านก็คือลักษณะคือเหมือนมีองค์หรือเปล่า
เขาเรียกตัวองค์ในตัวเขาว่าท่าน ท่านหลวงปู่เทพ ใช่ งงเลยนะคะ
นี่ค่ะจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปพูดคุยนะคะแล้วนายสุริยะเนี่ย บอกว่า ตัวเองเนี่ยนะคะ
หลวงปู่พุทธะเนี่ยก็คือคนนี้นะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่พระสงฆ์เพราะศึกมาแล้ว สี่ถึงห้า ปี
คือเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปคุยหลายประเด็นนะคะประเด็นที่หนึ่งก็คือ
หนึ่งตัวเองไม่ใช่พระสงฆ์เพราะศึกมาแล้ว
ถึงห้า ปี ประเด็นที่สองคือไม่เคยแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใดๆรวมถึงการรักษาโรคโควิด สิบเก้า และมะเร็ง
ที่เป็นปรากฏข่าวออกไปว่ารักษาแล้วหาย อันเนี้ยก็ไม่เคยบอกชาวบ้านว่าตัวเองรักษาโควิดหาย รักษามะเร็งหาย
มันเป็นเพราะความศรัทธาของลูกศิษย์ชาวบ้าน
ที่เอาไปพูดกันปากต่อปากก็เท่านั้น
ส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่ทางโลกออนไลน์
กรณีที่พระสงฆ์ไปก้มกราบตนเองก็คือก้มกราบหลวงปู่พุทธะเนี่ยนะคะ
นายพุทธะอ้างบอกว่าเป็นเรื่องของสงฆ์ที่จะต้องไปลงโทษกันเอง
เพราะส่วนตัวก็ไม่ได้บังคับให้ใครกราบนี่นี่เป็นภาพนี้นะคะที่ปรากฏไปก่อนหน้านี้
ประเด็นที่สี่ที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปพูดคุย
คือถามว่าเป็นคนที่ไหน
นายคนนี้ก็คือนายพุทธะเนี่ยบอกว่าเป็นคนชาวปากใต้
เป็นคนกระบี่นะคะแล้วก็บวชเป็นพระสงฆ์ สี่ถึงห้า ปีหลังจากนั้นก็ศึกนะคะหลังจาก
นั้นก็ศึกไม่ได้เป็นพระสงฆ์มา สี่ถึงห้า ปีแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยถามว่านอกจากถามเรื่องของประวัติแล้ว
ไม่พอใจค่ะ ตอบไม่ได้พี่เบิร์ตคืออย่างดิฉันเองเนี่ยเป็น อ้าว
พุทธศาสนิกชนไม่เคยบวชเรียนเป็นผู้หญิงสุปติปโน
เรายังรู้เลยแปลว่าอะไรแปลว่า พระสงฆ์ซึ่งเป็น
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติดีชอบนะคะ
ปฏิบัติตามทางสายกลางต่างอันนี้สุแปลว่าดีใช่ไหมก๊อฟ
นายพุทธะคือลักษณะไม่พอใจเลยค่ะตอบกลับมาบอกว่าจะถามเพื่ออะไร
จะถามเพื่ออะไรในเมื่อตัวเองไม่ใช่พระแล้ว
เฮ้ยคนกินข้าวเนี่ยมันไม่ลืมหรอกว่าตัวเองเนี่ยเคยกินข้าวได้
คนเคยบวชเรียนมากว่ายี่สิบปีสุปติปโน

อันนี้เจ้าหน้าที่เขามีการตั้งข้อสังเกต
ไปดูจังหวะที่นายพุทธะเนี่ยแสดงอาการตรงตอนนี้หน่อย
ค่ะ ท่านมานี่มาอยู่อีสานนี่มามายังไง

มาอยู่ที่ประคำตรงนี้ มีใครเชิญท่านมา ว่าไง
เขามีญาติญาติโยมก็ทุกคนก็เจิญเขาก็ศรัทธาเขาก็เจิญ

และสถานที่นี้ก็มอบมอบให้บ้างนี่บ้างก็ตามเหตุตามปัจจัยของเขา
รายละเอียดอื่นท่านไม่ตอบให้ก็ต้องถามผู้ใหญ่แต้เอาเองถึงก็รู้ดี
เจ้าหน้าที่ถามว่าสุปฏิปันโนแปลว่าอะไรไม่พอใจแล้วลักษณะคืออันนี้ตามรายงานข่าวนะคะที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ลักษณะบ่ายเบียงคือเอาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็หนังสือเดินทาง
ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพื่อเป็นการยืนยันว่า
ตัวเองไม่ได้ทำผิดบริสุทธิ์ใจ
เอาเอกสารต่างมาแสดงให้กับทางราชการดู
เพื่อที่จะไม่ตอบว่าสุปติปันโนแปลว่าอะไรนะคะ
นายพุทธบอกว่าตัวเองได้เดินทางออกมาจากบ้านเกิดคือที่จังหวัดกระบี่
แล้วก็มาบวชเรียนเป็นพระสงฆ์อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดออกเดินทุดงไปเรื่อย
จากนั้นก็ตัดสินใจลาศิกขาจากการเป็นพระแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นนายพุทธเทพสุริยจักรวาล
แล้วก็มาอยู่ที่นี่แหละค่ะที่ประคำจังหวัดบุรีรำ
นายพุทธยืนยันนะคะว่าไม่เคยขอรับบริจาคเงินจากลูกศิษย์ลูกหา
ส่วนลูกศิษย์ลูกหาจะทำบุญสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือดำเนินการใด
ก็เป็นเรื่องจิตศรัทธาไม่สามารถห้ามกันได้นะคะ
หลัดอำเภอประคำบอกว่าการมาตรวจสอบครั้งนี้ประเด็นหลักคือ
ตรวจสอบที่ตั้งของสำนักปฏิบัติธรรม
เบื้องต้นเนี่ยตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองที่ดินนะคะ
หลังจากนี้จะต้องนำไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้มีความชัดเจนว่าลักษณะการกระทำแบบนี้เข้าข่ายการ
ทำผิดกฎหมายบทใดข้อใดนะคะ
รวมถึงต้องตรวจสอบด้วยว่าพฤติกรรมของนายพุทธะเนี่ย
เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือไม่
ฐานที่ว่าจะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือไม่
ผู้เสียหายต้องเป็นคนแจ้งความร้องทุกข์
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครไปแจ้ง นะฮะ ใช่ค่ะ ผมถามผู้ใหญ่บ้านว่าเป็นสปก แต่นี้ไอ้คำว่าสปกไม่มีทางจะซื้อขายได้ครับเพราะมันเขียนไว้ชัดเจนครับตกทอดทางมรดกอย่างเดียว ตามกฎหมายสปกครับ แต่ตรงนี้ยัง

คนที่ตอบได้จริงๆคือสปกกับป่าไม้เท่านั้นแหละครับ แต่ที่ฐานะโรดคงไม่ใช่แน่ๆ ผมถาม ผู้ใหญ่บ้าน ก็ว่าเป็น สปก สปกเนี่ยวัตถุประสงค์คือ

ในพื้นที่ได้เอาพื้นที่ไปทำมาหากินคือการทำการเกษตร
นะคะคนที่หน่วยงานที่ดูแลสอบประกอบก็คือกระทรวงเกษตรนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบหก
นายบุญมีกมาลีค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลโคกมะม่วงนะคะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในบรรดาลูกศิษย์ของ นายพุทธะด้วย
เปิดเผยบอกว่าเลื่อมใสนายพุทธะแม้ว่า ทราบดีว่านายพุทธะเนี่ยจะไม่ใช่พระ
แต่ส่วนตัวมองว่านายพุทธะเป็นผู้ทรงศิลป์ที่สอนให้คนเป็นคนดี
พอถามถึงเรื่องที่ดินในการก่อสร้างที่ปฏิบัติธรรมสำนักปฏิบัติธรรมนะคะ
ผู้ใหญ่บุญนี้ก็ยอมรับว่าที่ดินตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครอง
แต่เป็นการจับจองของชาวบ้านซึ่งตัวเองได้รับการดูแล
แล้วก็มอบให้นายพุทธะเนี่ยคือมาทำที่พักสงฆ์นะคะ
ที่ตรงนี้ผู้ใหญ่ก็เป็นพยานในการซื้อขายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีซื้อขายไอ้คำว่าซื้อขายมีแต่ไอ้เขาบริจาคถวาย
ต้องเขียนเซ็นยืนยันว่ามอบที่ตรงนี้
ให้เป็นที่สาธารณะก็คือคุยถ้าที่ว่าเรียกว่าปูเนี่ยเนาะ ก็บอกว่าที่ดินตรงนี้น่ะทุกคนที่ถวายทุกคนที่ให้ทุก
มอบเป็นที่ของหมู่บ้านนะจงรักษาไว้แล้ว อืมที่สปกมันให้กันได้ด้วยเหรอคะ ไม่น่าจะได้ มันผิดวัตถุประสงค์ในการจัดสรรที่ดินนะ
สอบประกอบก็อยู่แล้วว่าเรื่องการเกษตรนะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเกิดของนายพุทธะ

นี่ค่ะบ้านหลังนี้ไปพบกับพ่อแม่แล้วก็พี่สาวนะคะ
ซึ่งบอกว่านายพุทธสุริยะจักรวาลเนี่ยชื่อเดิมก็คือนายสายันแก้วมั่น

บวชมาแล้วกว่ายี่สิบปีหลังจากบวชเรียนก็ขาดการติดต่อกับทางบ้าน
แต่จะกลับบ้านปีละครั้งเพื่อมานั่งเทศนาธรรม
สอนให้คนเนี่ยทำดีและหลังจากที่นายพุทธะตกเป็นข่าวญาติก็รู้สึกตกใจ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าคนอย่างนายพุทธะเนี่ยจะไปหลอกลวงประชาชนค่ะ เที่ยใจนะแต่ว่าเที่ยใจหลูแต่ว่าแต่แม่นึกว่าลูกไม่ทำเน่ พอแกเป็นคนดีตลอด แม่น่ะอยู่ คือตอนอยู่กับอยู่กับคุณแม่เนี่ยคือยืนยันได้เลย ค่ะ ค่ะ อันตามคนหนังกลางๆก็ตามได้เลยลูก ไม่เกิดประวัติเสีย อืม
พอรู้ข่าวสักประมาณสองสามวันที่แล้วว่าท่านไปหลอกเขาใช่ไหมคะ
ก็รู้สึกมันก็ช็อกเหมือนกันว่าเป็นไปได้ยังไงอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เพราะว่าในเพจของลูกศิษย์ไม่มีการสั่งการสอนการพูดจา
ให้เชื่อให้เชื่อในปฏิหารต่างสักอย่างไม่เคยนิดเดียวเลยค่ะจริงค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยไม่ได้ทุกอย่าง
อันนี้เป็นข้อมูลจากครอบครัวของนายพุทธะ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะเรื่องของการตรวจสอบก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ
พี่สาวบอกด้วยว่านายพุทธะเนี่ยจะกลับมาเยี่ยมบ้านเนี่ย

เจ้าตัวมากับรถโดยสารประจำทางแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรติดตัวมาด้วย

ส่วนการดื่มน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะพร้าวอ่อนนั้น
เจ้าตัวดื่มแบบนี้มากว่ายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
หากจะกินข้าวก็จะต้องเป็นมังสวิรัติเท่านั้นก็คือไม่ทานเนื้อ
บางคนมักจะเรียกนายพุทธว่าท่านก็จะเรียกเหมือนที่ตัวเอง
ก็คือนายพุทธะเนี่ยเรียกตัวเองว่า ใช่ เรียกปู่เรียกท่าน
คือตอนนี้นายพุทธะเองยังถือว่าไม่ได้มีความผิดตามกฎหมาย
เพราะว่ายังไม่มีประชาชนไปร้องเรียนแจ้งความเรื่องของการถูกหลอกลวง
แต่ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าเป็นสิ่งที่ต้องหาคำตอบกัน
ใช่ ค่ะ เรื่องของ การใช้ ที่ดินด้วย ตอน นี้ ใน อืม
คุณผู้ชมที่ดูทีวีก็ลองเช็คกระแสในโลกออนไลน์ดูบ้างก็ได้นะฮะ
เขาบอกเขาเป็นผู้ทรงศิลป์นะไม่ใช่พระนะคุณผู้ชม